ไปดูข่าวของนางเอกสาวทัพทิมอัญญารินกันบ้าง

หลายคนก็บ่นอุบคิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับ

ทีมบอกว่าสามารถตอบได้ทุกคำถามเลยนะจ๊ะ

เรื่องหัวใจจ้า

เธอหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้วนะ
งานนี้ก็เลยตกลงยังไงล่ะถึงว่างานหายงานหดไป

ทิมบอกเลยว่าต่อสัญญากับบ้านหลังเดิมอีกห้าปีนะคะ
แล้วก็พูดถึงบ้านหรูของเธอด้วย
เมาส์กันมาว่าราคาแปดหลักเนี่ย

ส่วนว่าเรื่องหัวใจอย่างที่บอกไปว่า

สรุปรวบรวมหลายประเด็นเหลือเกินไปถามทัพทีมกันเองแล้วกันค่ะ
บอกเลยนะคะตอนนี้ต่อสัญญากับทางช่องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่กังวลในเรื่องที่ว่าเราจะไม่มีงานหรือไม่มีละคร
เพราะว่าทุกครั้งที่เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อะค่ะ
ผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูกับทีมอยู่แล้ว
แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทุกท่านเมตตาทีมต้องขอบคุณมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีละครป้อนให้ต่อเนื่องเลยค่ะ
ต่อสัญญาเนี่ยมีคุยอะไรเพิ่มเติมในเรื่องค่าตรงค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย อัพขึ้นไหมอะไรเงี้ย โอ้ก็

ก็ดีใจค่ะเหมือนของขวัญให้ตัวเองอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วก็เป็นของขวัญที่เราตั้งใจสร้างให้กับครอบครัวค่ะ
ไหมเหรอคะเออก็พอสมควรค่ะ ช่วงนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าขอ หัวใจเป็นไงบ้างพี่เจน
ยังไม่พูดถึงก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก็เลยอยากจะขอความร่วม
มือจากพี่ๆทุกคนนะคะ ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งสัมภาษณ์
ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขอยังไม่พูดถึงก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ต่อสัญญาเนี่ยไม่จริงเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วต่อกับบ้านหลังเดิมห้าปีรวดจ้า อยู่กันไปแบบ
ยาวๆเลยนะคะกลบกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือที่บอกว่าเตรียมแพ็คกระเป๋าย้ายออกจากบ้านหลังเดิมเพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาส์แบบนี้โอเคนะคะคุณผู้ชม